คุณผู้ชมครับเราออกพรรษามาแล้วแน่นอนนะฮะ
ประชาชนพุทธศาสนิกชนก็ต้องไปร่วมกันทำบุญตักบาทเทโวโรหนะ
เป็นธรรมเนียมปฏิบัติตามวัดต่างคนไปเยอะแยะมากมายเลย
พาไปดูแต่ละพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ที่แรกผมพาไปที่พยาวคุณผู้ชมนี่เห็นไหมพยาวก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเหนือ
นางรามใส่ชุดพื้นเมืองพื้นถิ่นพื้นบ้านแบบนี้ผู้ชายเองก็ใส่นะฮะ
พุทธศาสนิกชนกว่าห้าร้อยคนนะฮะไปร่วมทำบุญตักบาทแด่พระสงฆ์แล้วก็สามเณรหนึ่งร้อยแปดรูป
เขาเดินลงมานะฮะเดินลงมาตามบันไดนาคหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดขั้น
ผมไม่ได้ใบ้อะไรนะมันมีจำนวนขั้นจริงแบบนั้นนะ
ข้อมูลข้อเท็จจริง ถูกต้องหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดขั้นรวมระยะทางเกือบหนึ่งกิโล
อันนี้คือวัดพระธาตุจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับนะเป็นประเพณีจากบาทเทโวมโรหณะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีหลังออกพรรษาหนึ่งวันออกพรรษาเนี่ยวันที่สองตุลาวันศุกร์นะฮะ
เมื่อวานก็คือวันเสาร์ที่สามตุลาหลังออกพรรษาหนึ่งวันก็จะมี
ตอนเช้าเนี่ยก็จะแน่นอนนะฮะจะเป็นตากบาทเทโวโรหณะ
เพื่อเป็นการบรรลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับสู่มายังโลกมนุษย์
หลังจากจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเพื่อเทศนะฮะเป็นการเทศโปรด
ให้กับทางด้านของพระพุทธมารดาเป็นเวลาสามเดือนนะฮะ
ประชาชนก็ถือเอาวันที่หลังออกพรรษาหนึ่งวัน
ตอนเช้าก็ต้องไปเป็นการตักบาทเทโวโรหนะนะครับ
เป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
จากภาคเหนือไปแล้วจากพยาวพาลงใต้ไปเลยนะที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ
ในพื้นที่ภาคใต้ครับจังหวัดสุราธานี สุราธานีนี่ประเพณีชักพระ
ชักเรือพระแบบนี้นะยันไปเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเด็กนะโอ้โหต้องไปจูงอะค่ะ
ต้องไปจูงเรือพระแบบนี้แล้วก็เอาเหรียญนะคะแลกเหรียญมาใส่เห็นไหมคะ
จะมีบาทนี่แหละให้เราได้ใส่เหรียญสองเหรียญบางคนก็บอกว่ามีความเชื่อเรื่องของพระประจำวันเกิด
อย่างที่ฉันเกิดวันอังคารก็ใส่ไปแปดบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขบวนรถสิที่เป็นเรือพนมพระสามสิบห้าลำเข้าร่วม
เป็นขบวนแห่งานประเพณีชักพระประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็มีเรือพนมพระนะฮะสามสิบห้าลำนะขบวนยาวกิโลกว่า
คุณผู้ชมโอ้นี่สวยงามทีเดียว
รวมระยะทางก็สี่ อันนี้อะไรนี่เขาแต่งตัวเป็นอะไรคะ เดี๋ยวฮะอันนี้

ไม่เข้าไปนะแต่งตัวไม่เหมือนกัน นี่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาปากใต้บอกตัวไร่นี่ เออนะฮะนี่ฮะ
งานนี้เขาจัดเก้าวันเก้าคืนนู่นล่ะครับ
ใครจะไปก็ไปได้ถึงวันที่เจ็ดตุลาคม
เขาบอกว่าคาดว่างานนี้จะมีคนไปร่วมงานสักประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน คนได้
รายได้เนี่ยจะนำไปสู่จังหวัดนี้ประมาณสักสี่สิบกว่าล้านบาท
คือตอนนี้นะงานประเพณีหรือว่างานอะไรก็ตามตามจังหวัดต่าง

เพราะว่ามันกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวเม็ดเงินมันหมุนไป
ตอนนี้ไทยต้องเที่ยวไทยนะเพราะไทยปลอดภัยที่สุด
ถูกต้องครับถูกต้องครับต่างชาติเขาอยากมานะ
อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะฮะ
ยังอยู่ที่ใต้นะฮะจากสุมราชไปที่นครศรีธรรมราชนะคุณผู้ชม
เหมือนกันประเพณีชักเรือพระแบบนี้
เรือพนมพระนะฮะวันออกพรรษาอันนี้พื้นที่ของอำเภอทุ่งใหญ่ครับ
ก็คึกคักเหมือนกันมีเรือของวัดต่างร่วมทั้งหมดสิบแปดลำ
มีการตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา
มันสวยจริงนะคุณดูสิ
แล้วก็ยังสร้างสรรค์ประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยมี
ของวัดควรอุโบสถนะนำรูปปั้นไอ้ไข่ไงนะฮะมาตกแต่ง

ให้เข้ากับกระแสไอ้ไข่ฟีเวอร์นะครับ
แล้วก็ยังมีคณะกลองยาวของแต่ละตำบล
รวมถึงขบวนนางรามไปร่วมสร้างสีสัน

ชาวบ้านไปสนุกในการจับสลากต่างกันด้วย

วังนาคินบ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานีนะครับ
คือคักมากเลยพุทธศาสนิกชน
ก็นำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมกันตักบาทแด่พระสงฆ์เก้าสิบเอ็ดรูป
ในงานประเพณีตักบาทเทโวโรหนะด้วย

ถวายพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
เขาเอาลูกหลานเนี่ยของตำบลบ้านม่วงทั้งสิบสองหมู่บ้านซึ่งอยู่ใกล้กับวัดเนี่ย
รวมไปถึงชาวบ้านชาวช่องเนี่ยไปรำกันแบบนี้เห็นไหม

ดูท่าผู้ใหญ่อ้าวลำไปด้วยเออใส่สิ้นด้วยนะ

ผิดถูกไม่ว่าขอให้ใจมาก็พอ

แข่งเรือเพื่อเป็นการสืบสารประเพณี

คำชโนธนอกจากประเพณีแบบนี้แล้ว

เอามาฝากกันกับบรรยากาศออกพรรษา